พาคุณผู้ชมมาดูรถกระบะคันหนึ่งค่ะมีเงินซื้อรถกระบะ
แบบนี้บอกน้องเต็มถังโอ้โหน้องดีใจเลยค่ะ
เติมซะเต็มถังเลย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท
แต่พอเติมเสร็จเรียบร้อย
ยื่นบัตรอะไรมาก็ไม่รู้เด็กปั๊มยังไม่ทันได้ดูเลย
เบิ้ลรถหนีไปเลยสรุปชักดาบนะคะไม่จ่ายค่าน้ำมันที่อุตส่าห์เติมไปตั้งเต็มถัง
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเห็นไหมคะ
เนี่ยขับรถออกไปเลยเด็กปั๊มก็พยายามวิ่งตามคือบึ้น
ไปเลยเด็กปั๊มพยายามวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันค่ะน้องเขาบอกพี่กลับมา
กลับมาจ่าย ไปแล้วอ้าวไปแล้วนั่นนั่นนั่น
แบบเนี้ยค่ะ ควันดำด้วยนะถ้าจับได้
เอาประเด็นนี้ด้วยนะ เอากล้องวงจรปิด
บันทึกภาพไว้ได้นะคะนี่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะคะรถกระบะคันนี้ขับเข้ามาค่ะ
บอกเต็มถังเด็กก็เติมให้เต็มถัง
พอเติมเสร็จปุ๊บยื่นบัตรอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ
ก็ยังไม่ทันได้ดูเลยเด็กปั๊มยังไม่ทันได้ดูเลย
ว่าเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือบัตรอะไร
มองอีกทีอ้าวไม่ใช่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันรูดไม่ได้
คือตั้งใจหลอกอะ เออสรุปสุดท้ายนะคะ

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะแล้วนะคะ
อกจากนี้ค่ะก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลด้วย
ใช้บริการแต่ถ้าจะดีกว่านี้กลับมาจ่ายตังค์ด้วย
ไม่งั้นพนักงานเงินเดือนไม่เหลือแน่นอนเพราะพนักงานคนนี้น้องที่เขาพยายามวิ่งตามจะต้องจ่ายเงินแทนคุณน่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทครับ
แล้วค่าแรงวันหนึ่งเท่าไหร่อะ กว่าจะใช้หนี้หมดต้องทำงานกี่วันก็ไม่รู้นะ นะครับ
อย่าไปหาทำนะฮะตำรวจจับให้ได้ครับเอาให้เข็ดนะฮะบุคคลแบบนี้